กันที่เรื่องของอาจจะโรคจิตหรือเปล่า

และคราวนี้เป็นการขโมยกางเกงในที่หอพักในจังหวัดขอนแก่น
เอาไปทั้งกางเกงในของผู้ชาย

แต่เอาไปหมดเลยรวบไปทั้งราวเนี่ยนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพัก
ภายในซอยศิลปะสนิทสองถนนมะลิวันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

ขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าหอพัก
ก่อนจะเข้ามาขโมยทั้งชุดชั้นในแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไป
ด้านของนายจารุวัฒน์สินมีสัตว์อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้เสียหายนะครับ
เล่าให้ฟังว่าถูกขโมยกางเกงในและชุดชั้นในเป็นครั้งที่สองแล้ว
ซึ่งครั้งล่าสุดเหตุการณ์เกิดเมื่อคืนวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา
คือคนร้ายขโมยกางเกงในของเขา

รวมแล้วรวบไปทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว
แล้วก็ยังมีกางเกงอีกสามตัวนะครับ
ซึ่งผู้เสียหายก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ แล้วก็มาเก็บตอนดึกๆประมาณสี่ทุ่มสี่ห้าทุ่ม เก็บไปแล้วผมก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันหายแล้วครับแต่
ตอนเช้าว่าจะ หากางเกงใส่ไปเรียนนะครับพอดีมันหายกางเกงในก็หาย ผมก็เลยบอกเจ้าของหอนะครับดูกล้องให้ ทางด้านของผู้ดูแลหอพักนะครับ
นายดำรงเกียรติยอดแสงก็บอกว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีคนร้าย
เข้ามาลักรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ครั้งนั้นคนร้ายนำผ้ามาปิดที่กล้องวงจรปิด
ไม่เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แต่ทางหอพักได้แจ้งเตือนให้ผู้เช่าห้องพักระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
พร้อมทำโซ่ไว้คล้องกับรถจักรยานยนต์ป้องกันขโมยด้วย
ทีนี้ก็ต้องหามาตรการในการป้องกันเรื่องของการตากผ้า

เพราะเชื่อว่าคนร้ายคือไม่ได้มาจดจ้องเฉพาะเรื่องของเกงในหรอก
อาจจะไม่ได้เป็นโรคจิตแต่ว่ารวบไปหมดเลย
เห็นเป็นเสื้อผ้าเอาไปหมดเลยนะครับ